คุณผู้ชมคะการเมืองไทยตอนนี้เป็นเรื่องที่น่าจับตาโอ้โหตั้งแต่เมื่อคืน
จนถึงตอนนี้มีหลายประเด็นหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะผู้มาก่อนการท่านนี้ค่ะ
แว่นดำคุณชูวิทย์เฮียชูของเรานะคะ
หลังจากเมื่อคืนที่มีการโพสต์ว่าเรื่องราวที่คุณทักษิณบอกว่าจะบินกลับไทย สิบ สิงหาคม
ล่าสุดคุณชูวิทย์บอกว่าเรื่องนี้เกมพลิกคุณทักษิณถอยเดี๋ยวไม่กลับมาไทยแล้ว

อันนี้คือโพสต์เมื่อคืนสดร้อนเมื่อคืน
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะที่ช็อตฟิลมากกว่าคือ
เช้าวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากครอบครัวเพื่อไทยอย่างลูกสาวของคุณทักษิณ
ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังค่ะ
คือภายหลังจากที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความนี้
ระบุว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทย
สถานการณ์เปลี่ยนและคุณชูวิทย์ยังมีการคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยนะคะ
ว่าสัญญาณอันตรายเกินคาดเดาโอ้โหภายหลังจากโพสต์นี้
มีการคอมเมนต์ออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณชูวิทย์ยังไม่ได้จบแค่นั้น
ยังมีการคอมเมนต์ที่เป็นเนื้อเพลงเพิ่มเติมเป็นเนื้อเพลงที่หลายคนคงจะรู้จักกันดี
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงไว้ใจเป็นเพลงของคุณหนุ่ยอำพลนะคะ
ที่เหมือนกับเป็นร้องท่อนหนึ่งที่คุณผู้ชมพี่ก๊อฟเคยได้ยินไหมอะ
ที่เขาจะร้องว่าสุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย
โดนเธอทำร้ายทำเจ็บช้ำจนตายอันนี้คือเป็นเนื้อเพลงอะนะคะ
ของคุณหุยอำพลที่มีการโพสต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์นี้โดยคุณชูวิทย์
ทีนี้จากสามโพสต์นี้ค่ะคุณผู้ชมคอมเมนต์ต่างนานา
ปรากฏว่าก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเกี่ยวกับกระแสการเมือง
ที่มีการเปิดเผยจากคุณชูวิทย์นะคะ ขณะเดียวกันอีกคนนึงค่ะที่ออกมาเคลื่อนไหว
ที่มองว่าน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ส่อถึงเรื่องการบินกับไทยของคุณทักษิณเหมือนกัน
คือนางอมรรัฐสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล
ซึ่งคุณอมรรัฐเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความลักษณะที่ระบุไว้ทำนองว่า
ทัศนวิสัยไม่ดี พร้อมกับรูปเครื่องบินบินตรงมาที่ประเทศไทย
ซ้ายดีเลเครื่องบินบินตรงมาที่กรุงเทพมหานคร
ส่วนภาพขวานะคะก็ดีเลเครื่องบินบินผ่านไป
คือเหมือนกับหลายคนก็มองว่าเอ๊ะลักษณะการโพสต์ของคุณอมรรัตน์เนี่ย
จะพูดถึงเรื่องการยกเลิกการกลับประเทศไทย
ยกเลิกการกลับบ้านของคุณทักษิณหรือไม่

ทีนี้ไม่ใช่แค่คุณชูวิทย์ค่ะคุณผู้ชมที่ได้รับฉายาว่าผู้มาก่อนการเท่านั้น
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ทำนายการเดินทางกลับของอดีตนายกทักษิณชินวัตรท่านนี้

อย่างคนนี้ค่ะคุณจตุพรนะคะพรหมพันธ์ซึ่งก็เป็นแกนนำคณะหลอมรวน
ซึ่งตัวคุณจตุพรก็มักจะพูดเสมอว่า
หากคุณทักษิณจะเดินทางกลับมาก็ควรกลับมาเถอะ
แล้วก็ควรเลิกพูดเรื่องนี้กันได้แล้ว
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณทักษิณพูดโอ้โหกว่า ยี่สิบ ครั้งแล้วนะ
ว่าจะกลับเมืองไทยจะบินกลับเมืองไทยจะมาหาลูกจะมาหาหลาน
แต่สุดท้ายเนี่ยคือเหมือนกับหากไม่กลับมาก็เป็นการล้อเล่นหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองหรือไม่

ส่วนตัวคุณจตุพรเนี่ยเชื่อว่าคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ต่อเมื่อเห็นคุณทักษิณเหยียบลงที่สนามบินดอนเมือง

แต่ตอนนี้ตัวคุณจตุพรเองมองว่าเชื่อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

ต้องจับตากันต่อไปส่วนความเคลื่อนไหวล่าสุดของคุณอุ้งอิงที่ออกมาเคลื่อนไหว
หลังจากที่คุณชูวิทย์มีการโพสต์ว่าเกมพลิกคุณทักษิณถอยไม่กลับไทย
คุณอุ้งอิงแพทองทานลูกสาวคุณทักษิณคอมเมนต์สั้นใต้โพสต์บอกแค่ว่าเผลอเจอ
นี่ค่ะก็เป็นฝากฝั่งของลูกสาวที่ออกมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเพอร์เจอร์ค่ะ

ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวที่ถือว่าต้องจับตากันต่อไป
ใช่ล่าสุดเลยนะฮะคุณอดีศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย
บอกว่าได้แสดงความเห็นกรณีนี้แล้วบอกแบบนี้นะแหม
เห็นด้วยกับคอมเมนต์ของคุณอุ้งอิ๊งนะ
แล้วก็บอกว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณอุ้งอิ๊ง

แต่หลายคนก็มองว่าการกลับบ้านของคุณทักษิณก็เป็นสิ่งที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับคุณอิงอิงด้วย